คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยคือมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ต้องรอให้ตรวจสอบ
รวมถึงทางวัดเองก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยนะคะที่บอกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าวัดแห่งหนึ่งที่อายุทยาค่ะคือเขาบอกว่าไม่ให้ศพคนจน
สวดได้เผาที่วัดแห่งนี้แล้วไม่ยอมออกมาชี้แจงด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไร
คลิปนี้จริงยาวประมาณแปดนาทีกว่าค่ะเราตัดบางช่วงให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
วัสดีครับ วัด นี่ เอาแต่คนรวย ไม่ได้เอาคนจน พอเอาศพมา ศาลาก็สวดไม่ได้ศาลาเล็กศาลาเล็กก็สวดไม่ได้ จะให้ไปสวดที่ไหนครับ ดูเอานะครับ เป็นแบบนี้ครับ ศพคนจนเข้าไม่ได้ครับ
เจ้าวาดก็ไม่ออกมาดูแล เลขาก็ไม่ออกมาดูแล
แถมยัง รองเจ้าวาดผม เสร็จงานแล้วจะมาเอาตำรวจมาจับผมอีกเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรครับ ดูนะครับ เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเสียงโวยวายนะฮะก็ที่ว่าโอ้ยคนจนไม่มีสิทธิ์เอาศพมา
เผาที่นี่หรือไงไม่มีสิทธิ์เอาศพมาสวดที่นี่หรือไงที่วัดจะรับแต่คนรวยเหรอ
แล้วก็เลยกลายเป็นการต่อว่ากันนะคะอันนี้เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แล้วก็บอกว่าวัดนี้ไม่ยอมให้ศพญาติของผู้ชายคนนี้สวดทั้งที่สาราสวดศพน่ะมันว่างอยู่
ทีนี้เขาก็เลยคล่องใจว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ยอมให้ตั้งศพหรือว่าเป็นเพราะว่าคนจนหรือเปล่า
ไม่มีตังค์หรือเปล่าเลยไม่ให้มาสวดเลยไม่ให้มาเผาทีนี้ต้องให้ท่านเจ้าอาวาสของวัดเนี่ยออกมาชี้แจงด้วยนะ
เพราะว่าทางวัดเองอะยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรแล้วคลิปนี้ค่ะที่ดิฉันบอกว่ายาวแปดนาทีกว่าเนี่ย
ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเอาคลิปมาโพสต์ไว้ แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้นะคะ บอกว่าเออขอฟังความทั้งสองฝ่ายว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ทางวัดเนี่ยควรออกมาชี้แจงให้สังคมเข้าใจถึงเหตุการณ์นี้ ควรเจรจากันด้วยเหตุผล หาทางออกที่ดีในการที่จะอยู่ร่วมกันในชุมชน
เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเข้าไปดูคลิปแล้วก็บอกว่าอ้าวคือไม่อยากให้เป็นที่ครหาวัดควรออกมาพูดซะหน่อยนึงไหมเพราะว่าวัดเองก็เป็นที่พึ่งทางใจของคนในชุมชนนะคะครับ